คุณผู้ชมจำเบนได้ไหมเบนหนุ่มลูกครึ่งไทยอังกฤษ
วัยสิบหกปีที่โดนตีอะตีจนเขาเสียชีวิตไป ตำรวจไปคุมตัวคนก่อเหตุ ครับ
แล้วคุณผู้ชมแล้วเขายอมรับนะว่าล่อลวงเบนมาตรงป่าละม้อนี้จริง
เมื่อสักครู่คือจุดที่พบศพเบนแต่คนที่ก่อเหตุเขาบอกอะไรรู้ไหม
มีปัญหากันเรื่องยาเสพติดนะฮะ
นี่คือชัยวัดหรือวัดอายุสี่สิบสี่ปีเป็นชาวลำปางนะ
โดนตำรวจคุมตัวมาสอบสวนที่โรงพัก
หลังจากตกเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับศาลจังหวัดลำปาง
ในข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาแล้วก็ปิดบังซ่อนเร้นอำพรางศพ
ตำรวจเชื่อว่าวัดเนี่ยเกี่ยวข้องกับการเสียชีวิตของเบน
หนุ่มลูกครึ่งไทยอังกฤษวัยสิบหกปีที่โดนพบศพในป่าละม้อข้างทาง
เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา เจ็ด พฤษภาคม
คุณผู้ชมฮะประวัติของวัดนี่ไม่ธรรมดานะ
เคยก่อคดีทางเพศมาแล้วสองครั้ง
เพิ่งออกจากคุกมาได้ไม่ถึงแปดเดือนอะ
โอ้โหนี่มาทำร้ายคนจนเสียชีวิตอีก
มาถูกจับอีกครั้งในคดีนี้
วัดยอมรับว่าลงมือฆ่าเบนจริง
วัดเนี่ยนัดเบนไปเจอกันที่ป่าละเมาะตรงจุดนั้นน่ะ
เป็นจุดที่เบนซ่อนยาเสพติดไว้เขาอ้างไว้แบบนี้นะ
แต่พอไปถึงอ้าวไหนยา
ยาเสพติดไม่เจอหาไม่เจออยู่ไหนไม่รู้
วัดก็เลยเข้าใจว่าเบนเนี่ยเอาไป
จากนั้นก็เลยวางแผนหลอกล่อให้เบนไปพบที่จุดเกิดเหตุ
แล้วก็เอาไม้กระหน่ำตีเบนนะจนล้มลงไป
แล้วเขาบอกเขาขาดสติไปแล้วตอนนั้น

แสดงว่าเบนคือเสียชีวิตจากถูกไม้ตี

โดนกระสุนลูกปลายยิงหรือเปล่าที่หน้า

แต่ว่าล่าสุดพอผลชนสูตรออกมาแล้วเนี่ย
สรุปคือถูกทำร้ายถูกไม้ตีนะคะถึงตายนะ

ทางผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคห้าครับ
พลตำรวจโทปิยะตาวิชัยก็ลงพื้นที่ตามคดีนี้ด้วยตัวท่านเองเลย
ท่านบอกว่าชัยวัดหรือวัดเนี่ยก่อเหตุจริง

แต่ยังมีเรื่องหนึ่งนะที่ผู้ต้องหายังปิดบังอยู่

โดยตำรวจก็ยังไม่ตัดประเด็นใดทิ้งครับ
ส่วนพฤติการก็ตามที่วัดบอกเลยก็คือ
ลวงเบนให้ไปหาก่อนแล้วก็เอาท่อนไม้เนี่ยทุบจนเสียชีวิต

ซึ่งตำรวจยังไม่ปักใจเชื่อว่าวัดจะลงมือเพียงแค่คนเดียว
คือน่าจะมีคนร่วมก่อเหตุด้วยหรือเปล่า

เพราะว่าปิงปองคือคนสุดท้ายที่อยู่กับเบน
เหมือนกับเป็น เป็นเพื่อนสาวคนสนิทอะ

ตำรวจก็นำตัววัดเนี่ยไปสอบปากคำเพิ่มอีกครั้ง
หลักก็นี่แหละจะตามหาปิงปองภาพเมื่อสักครู่ที่เปิดให้ดู
แล้วก็พาวัดไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาล
จังหวะนี้เนี่ยทีมข่าวได้ถามวัดอีกครั้งหนึ่งว่า
วัดวัดคุณวัดรู้จักปิงปองหรือเปล่า
ไปฟังคำตอบครับ ไปไหนอะไรยังไงอย่างเงี้ยพี่ เจอไหมได้เจอไหมไม่ได้เจอครับไม่ได้เจอปิงปองเหรอ ยืนยันว่าไม่ได้มาใช่ไหมวันที่ ครับ ครับ ครับ ครับ
มาคนเดียวครับ เรายืนยันนะครับ เรารู้จักกับปิงปองไหมครับพี่ ไม่รู้จักครับ แล้วผู้หญิงที่เราพาไปที่บ้านนี่คือใครอะคะ ที่บ้านไหนครับไหน ไหน ที่บ้านที่ขับมอเตอร์ไซค์ไปอะ ครับที่คอกวัวพี่ ไม่มีครับ ครับครับยืนยันครับ ขอบคุณมาก ไม่มีอะ
ผู้ต้องหายืนยันว่าไม่รู้จักปิงปองนะ
ส่วนภรรยาของผู้ต้องหาครับ
เพิ่งอยู่กินกันมาสี่เดือนบอกว่าสามีก็คือวัดเนี่ยนะ

กลับเข้าบ้านมาตอนตีสองวันที่เจ็ดพฤษภา
ที่ผ่านมาเธอยอมรับว่าสามีเธออารมณ์รุนแรง

ส่วนครอบครัวครอบครัวของปิงปองบ้างดีกว่าคุณผู้ชมฮะ

ไม่รู้ว่าหลานเนี่ยเป็นตายร้ายดีอย่างไรครับ
มีเพียงแค่ข้อความจากเพื่อนที่ส่งมาบอกว่า
ปิงปองปลอดภัยดีนะ
แต่ว่าอยู่ที่ไหนนี่สิเพื่อนไม่ได้บอก
นี่เป็นไลน์ที่เพื่อนปิงปองไลน์มาหาคุณตา

แต่พอได้ฟังแบบนี้นะคุณตาน่าจะพอใจชื้นมาหน่อยนะคะ